น่าจะไปทางยะลา

น่าจะมีเห็น
เล่นมาเลย มันน่าจะมันน่าจะไม่เห็น

มี
ฟังของเขาออก

ถ้าว่าชุดอื่นมาขอแต่ว่าไม่ใช่ชุดเมืองไม่ก็ช่วยแจ้งสารวัตรก่อน ว่ายังไงต้องต้องต้องผ่านแกก่อนไม่งั้นหลุดมั่วหมด โอเค

โอ้ปืน

ถามเลยนะ อ๋อ
เราปืน เราปืน
กลุ่มใหม่กับหมอกมือ
Lawak sama ke? Doa juga. นี่ไม่ใช่เหรอ
Dạ rồi.
ค่ะ